อีกเหตุการณ์หนึ่งคราวนี้คนเป็นแม่เหมือนกันรู้ทั้งรู้แล้วก็หวั่นใจอยู่
ว่าจะมีผลกระทบกับลูกแต่ก็ยังทำมีลูกเล็กยังต้องกินนมแม่อยู่
ค่ะยังต้องให้นมลูกอยู่แต่เสพยาบ้าโอ้โหแล้วชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ย
หรือว่าปู่ของเด็กเนี่ยบอกทนไม่ไหวต้องบอกเจ้าหน้าที่มาจัดการหน่อย
เพราะว่าหลานเนี่ยคือเด็กขวบเศษคุณเขมสอน
อาการผิดปกติคือไม่หลับไม่นอนแปลก
คือเปรียบไปเหมือนผู้ใหญ่ติดยาบ้า อ๋อคือมันส่งผลนะ
คือออกมาจากน้ำนมอะแล้วแม่เสพยา ก็ดูดนมแม่แล้วแม่เสพยาบ้า
ใช่ ก็ได้รับน้ำนมที่มันคงจะมีสารจากยาเสพติดเข้าไปด้วยอะ
เด็กก็มีอาการแบบเดินไปเดินมาไม่หลับไม่นอนอย่างนี้ฮะ
จนจนปู่ความจริงต้องเป็นเหรนของเขานะ
เพราะว่าตัวแม่เนี่ยเขาเป็นหลานสะพ้ายนะครับ ปู่ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับประหลัดอบตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะ ให้มาดูหน่อยนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร คุณปู่อายุเจ็ดสิบละเป็นคนแจ้งเรื่อง นะ
ก็ บอกว่ามีหลานสะพ้ายอยู่คนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีนะมีลูกชายวัยขวบเศษความจริงมีลูกคนโตอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบนะ
แต่ว่าลูกชายวัยขวบเศษคนนี้ซึ่งเป็นเหรนมีศักดิ์เป็นเหรนเนี่ยท่าทางจะไม่ไหวแล้ว
เพราะดูดนมแม่ที่แม่เสพยาบ้า ตัวแม่เองก็ใบหน้าซีดเซียวอิดโรย
ส่วนตัวลูกก็ไม่นิ่งเดินเดินวนไปวนมาเข้าออกบ้านทั้งวันเนี่ยครับทุกผู้ชมครับดูฮะ
ไม่หลับไม่นอน คือเดินไม่ คือไม่นิ่งเลยอะ เนี่ยฮะ ผู้ที่เป็นปู่บอกว่า
หลานชาย กับหลานสะพ้าย ติดยาเสพติดทั้งคู่ติดกันแบบติดงอมแงม
เตือนหลายครั้งหลายหนไม่ฟังยังเสพยานะ
บางครั้งยังแสดงความไม่พอใจเตือนมากๆจะทำร้ายอีก เพราะฤทธิ์ของยาบ้า ถามว่าแล้วตอนนี้
หลานชายไปไหนอะพ่อของเด็กอะค่ะนู่นฮะถูกส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดอยู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าแซะ
ตั้งด่านตรวจแล้วก็คงจะผ่านด่านพอดีขี่รถผ่านหรืออะไรนี่แหละ
ถูกจับตรวจปัสสาวะปัสสาวะสีม่วง เสพยาบ้าก็เลยถูกส่งตัวไปบำบัด
เหลือแต่หลานสะพ้ายอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกแต่หลานสะพ้ายก็เสพยาบ้า
ปู่บอกไม่รู้จะทำยังไงเพราะสงสารเหรน
ส่วนหลานสะพ้ายก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าเสพยาบ้าจริงเสพมาแล้วห้าปีนะเสพมาห้าปีนะครับ
โดยบอกว่าเริ่มเสพตั้งแต่ตอนนั้นมีลูกคนแรกนะฮะ แล้วก็เสพเพราะว่าเพื่อนชวนให้ลอง
พอเพื่อนชวนให้ลองก็ติดติดทีนี้พอได้เงินมาก็ซื้อยาบ้ามาเสพ
มีลูกคนที่สองปัจจุบันอายุขวบเศษก็ยังไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ซื้อจากคนที่รู้จักกันในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่เดี๋ยวขยายผลด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าให้ลูกเสพยาบ้าตัวเองเสพยาบ้าและให้ลูกกินนมของแม่
ทั้งที่เสพยาบ้ารู้ไหมว่ามันจะมีผลกระทบถึงลูก
เธอบอกว่า ก็หวั่นอยู่นะ มันก็หวั่นอยู่ว่าจะมีผลกระทบกับลูก
แต่มันจะทำยังไงได้มันหยุดไม่ได้มันต้องเสพ

ติดมาจากเพื่อนเพื่อนไปไปอยู่กับเพื่อนตอนแรก
แล้วก็ไอ้นั่นเพื่อนมันเซฟ
ไม่รู้มันมันชวนถ้าว่าเออไป
ไม่รู้มั้ยเฮ้ยลองนี้ไหม มันก็ว่าเออลองแลดู

ว่าคนเขา ที่ว่ามีลูกแล้วเขาเกิดออกมาทำไม

ทีนี้ด้วยปริมาณของยาบ้าที่ตรวจสอบพบนะครับ
มันยังเข้าข่ายของการที่จะเข้าสู่โหมดการบำ
ยังมีความจำเป็นต้องดูแลลูกที่เล็กด้วยนะครับ
ให้ทำพันธสัญญาว่าจะเลิกเสพยา

โดยเจ้าหน้าที่จะมาติดตามพฤติกรรมมาตรวจปัสสาวะทุกห้าวัน

ส่วนตัวเด็กมีพฤติกรรมไม่ยอมนอนเดินไปเดินมาไม่หยุดนิ่ง
น่าจะเป็นผลพวงจากการได้รับสารเสพติดจากน้ำนมของแม่
ซึ่งทางประหลัดอบตจะพาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ถ้ามีผลกระทบอะไรเนี่ยก็จะช่วยเหลือในการรักษาดูแลกันต่อไป
และทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดชุมพร
ประหลัดอำเภอท่าแซะวันนี้ก็มาดูแม่เด็กนะ
แล้วก็มาดูเรื่องของลูกด้วยมีลูกสาวคนโตเจ็ดขวบอีกคนนึง
คนเล็กนี่ลูกชายขวบเศษนะครับ
จากการพูดคุยนะครับทางแม่ของเด็ก
ก็ บอกว่า ยาบ้าเนี่ยส่วนใหญ่ตอนที่สามียังไม่ได้ถูกนำตัวไปบำบัดเนี่ย
บำบัดก็ได้มาจากสามีสามีมีอาชีพรับจ้างกรีดยางกับตัดไม้
ซื้อยาบ้ามาเสพจากคนในหมู่บ้านนะ ก็ ในพื้นที่เนี่ยยังหาซื้อยาเสพติดได้ง่าย
เพราะฉะนั้น ทาง ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าประหลัดหรือว่าเจ้าหน้าที่คงต้องกวาดล้างกันหน่อยนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็อธิบายให้ทราบถึง สิ่งที่จะส่งผลกระทบกับลูกแล้วนะครับ
เธอก็ยอมรับนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะพาตัวทั้งแม่แล้วก็ลูกไปดูแลนะครับ
แม่ก็ต้องเข้าสู่โหมดการบำบัด ส่วนลูกก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ไปก่อนนะฮะ

ใช่คือไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเด็กนี่แหละ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าได้รับสารเสพติดจากน้ำนมแม่เข้าไปมาก
ก็ไม่รู้ว่าได้มาเยอะขนาดไหนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อพัฒนาการต่าง